ชาวจีนลักทรัพย์ชาวฮ่องกง

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สุวรรณภูมิบ้านเรา

เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ

ก็จะเอาเงินดอลลาร์เหล่านี้เสียบไปแทนนะครับ
เพื่อไม่ให้ ผู้เสียหายเนี่ยสงสัย

ก็มีทั้งเงินไทยแล้วก็เงิน ดอลลาร์ฮ่องกง
นี่แหละค่ะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองโจ๊กนะคะ

ก็ได้เปิดเผยถึงแผนประทุศกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุ

เตรียมแบงค์เป็นแบงค์ดอลลาร์สหรัฐ

เขาผิดสังเกตว่ามันบางลงไป

ซึ่งผู้ต้องหาคือคนนี้เลยค่ะผู้ชายเสื้อดำ
นายสวีสเวเหลียงสัญชาติจีน
โดนจับความผิดฐานลักทรัพย์ผู้อื่นในยวดยานสาธารณะอากาศยาน
อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวานนี้ช่วงสักบ่ายสองโมงตำรวจท่องเที่ยวได้รับแจ้ง
จากเจ้าหน้าที่สายการบินบอกว่ามีคนลักทรัพย์บนเครื่องบินเกิดขึ้น
มีผู้โดยสารโวยวายเลยว่าเนี่ยทรัพย์สินฉันศูนย์หายไป
พอเข้าไปตรวจสอบผู้โดยสารคนนั้นคือนายไฟกกอูเป็นชาวฮ่องกง
แล้วก็ยืนยันว่าคนจีนคนนี้เป็นคนร้าย

พอไปค้นตัวก็พบมีเงินเป็นเงินสกุลไทยสกุลบาทไทยเนี่ยนะคะ สี่พันสองร้อยสิบ บาท
แล้วก็มีเงินสกุลฮ่องกงอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ฮ่องกง

ต้องเอาเงินห่อในกระดาษทิชชู่เลยเหรอคะ
คืออยู่ในมือด้านขวาของผู้ต้องหา
แล้วผู้เสียหายเขาก็ยืนยันบอกว่าเนี่ย เก็บเอาไว้ในกระเป๋า
ติดตัวขึ้นเครื่องแล้วก็ถูกผู้ชายคนจีนคนนี้ลักไป
เหมือนกับเขาก็ห่อเอาไว้นั่นแหละตั้งใจจะเก็บติดตัวเอาไว้
โดยเจ้าหน้าที่สายการบินแล้วก็ลูกเรือก็เลยบอกว่า
ให้ผู้ต้องหาเอาเงินคืนกับผู้เสียหาย

คืนเงินโดยที่ไม่ได้มีข้อโต้แย้งไม่ได้ปฏิเสธอะไร
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องตรวจสอบต่อค่ะคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องของการเดินทางของคนจีนคนนี้
ว่าเขาเดินทางไปกับสายการบินไหน
ปรากฏว่าเขาเดินทางไปกับสายการบินที่เรียกว่า
ผู้โดยสารก็ค่อนข้างมีฐานะมีตังค์ใช้บริการสายการบินนี้
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทรานสิต
เพื่อที่จะต่อเครื่องในท่ากาศยานประเทศต่าง

ไม่เข้าไปในประเทศนั้นแต่อยู่ในท่ากาศยาน
อันนี้เป็นวิธีการหลบหลีกจากการจับกลุ่มนะคะ
ตำรวจท่องเที่ยวท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ชุดสืบสวนสพสุวรรณภูมิ
รวมถึงเจ้าหน้าที่สายการบินก็จับกลุ่มตัว

รวมถึงบอกสิทธิ์ของผู้ต้องหา

ส่งพนักงานสอบสวนสพท่ากัศยานสุวรรณภูมิ